อุบัติเหตุกันก่อนนะคะเป็นอุบัติเหตุกลางดึกที่ผ่านมานี่เองค่ะ
ครูฝึกรอดอก็คือนักศึกษาวิชาทหาร
ขับรถมาด้วยความเร็วเลยนะคะไปพุ่งชนป้อมตำรวจกลางสี่แยกเลยนะคะ
รถทะลุป้อมเข้าไปเลยนะคะ
อยากให้คุณผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิดเกี่ยวกับอุบัติเหตุครั้งนี้หน่อยค่ะ

ทะลุผ่าออกไปแบบนี้เลยนะคะ
ตำรวจคาดว่าสาเหตุจะเกิดจากหลับในหรือไม่ก็เมาแล้วขับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางเมืองเชียงใหม่เลยนะคะ
กล้องวงจรปิดในบันทึกภาพเอาไว้ได้เนี่ยช่วงที่
พุ่งเข้าชนป้อมตำรวจแบบนี้นะคะ
เป็นลักษณะของตู้บังคับไฟสัญญาณจราจรอยู่ที่บริเวณสี่แยก
แล้วก็ทะลุออกมากลางถนนอีกเส้นหนึ่ง
เพราะดีขณะที่เกิดเหตุไม่มีตำรวจอยู่ในตู้นี้

หลังจากเกิดอุบัติเหตุกู้ภัยรีบนำตัวคนขับส่งโรงพยาบาล
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตีหนึ่งครึ่งคืนที่ผ่านมานี่เองนะคะ
จุดเกิดเหตุสามแยกกองกำลังผาเมืองตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ตำรวจสพช้างเผือกเมืองเชียงใหม่
ตรวจสอบที่เกิดเหตุพบรถคันนี้ค่ะ
อยู่ในสภาพด้านหน้าพังแบบนี้ค่ะ
พังกินเข้ามาถึงตัวเครื่องเลยนะ
ตู้บังคับสัญญาณไฟจราจรก็พังเหมือนกัน

ส่วนคนขับรถเก๋งคันเกิดเหตุนะคะ
เอกนิคมยศมูลอายุสามสิบเอ็ดปี
สังกัดศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหาร
มณฑลทหารบกที่สามสิบสามเชียงใหม่

ตอนนี้ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปเรียบร้อยแล้วนะคะ

ทราบว่าก่อนเกิดเหตุสิบเอกนิคม
ขับรถเก๋งมาจากถนนหน้าโรงพักช้างเผือก

แทนที่ไม่เลี้ยวซ้ายก็ตรงไปนะ

ไปชนตู้บังคับสัญญาณไฟจราจร
ทะลุออกไปยังถนนโชตนา
ทำให้สิบเอกนิคมได้รับบาดเจ็บ

และขณะเกิดเหตุไม่มีตำรวจอยู่ประจำตู้ด้วยนะคะ

สันนิษฐานว่าสิบเอกนิคมสองอย่าง
สันนิษฐานไว้สองอย่างหนึ่งคือหลับใน สองเมาแล้วขับนะคะ จนทำให้เกิดอุบัติเหตุนี้ขึ้น เจ้าหน้าที่ตอนนี้ก็เตรียมค่ะ เตรียมตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือด เมื่ออาการดีขึ้นแล้วก็จะนำ ค่ะ
ตัวมาสอบสวนหาสาเหตุเพิ่มเติม

ก็ยังดีจากภาพเนี่ยจริงเห็นว่ารถ
อีกคันนึงก็วิ่งมาอีกเลนหนึ่งด้วยเหมือนกัน
ดีที่ไม่ชนกันนะคะ